ข้อมูลทั้งสองทีมนั้นถือว่าพร้อมสับแล้วนะครับที่ทีมข่าวจากกาต้านั้นส่งมาให้
ดังนั้นคุยถึงความพร้อมล่าสุดกับบรรยากาศที่นั่นดีกว่านะครับ
รายงานสดโดยคุณวิริวิทเจริญเชื้อนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับ
สวัสดีครับคุณวิรวิทย์ครับ ครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญเลยครับที่นั่น
ขณะนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมก็ลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่ามกลางแฟนฟุตบอลที่เข้ามาชมเกมการแข่งขันกันถือว่ามากทีเดียว
เฉพาะแฟนชาวไทยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดของที่กาต้านะครับ
ทำให้แฟนฟุตบอลนั้นก็จะมากันเยอะเป็นพิเศษนะครับ ในส่วนของแฟนฟุตบอลไทยที่ทำงานเป็น
บริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นวิศวกรเนี่ย
วันนี้มีการบอกให้แฟนฟุตบอลเนี่ยสามารถมาชมการแข่งขันได้เลยนะครับ
ก็คือเลิกงานก่อนเวลานั่นเองนะครับตั้งแต่ช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาเลยนะครับ
เดินทางกันมาถึงกันตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีเหล่าบรรดาเหล่าบรรดาแฟนฟุตบอลต่างนะครับ
ที่เดินทางมามีทั้งสวมเสื้อทีมชาติไทยมีทั้งโบกทงนะครับ
แล้วก็มีทั้งการเพ้นหน้าของตัวเองนะครับ
เรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นและคึกคักทีเดียว
ส่วนกองเชียร์ญี่ปุ่นนั้นดูจะน้อยกว่าทีมชาติไทยนะครับ
ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับในวันนี้ครับ
แปะที่เสื้อของทีมชาติไทย
ซึ่งจีเลโดนั้นใส่เสื้อชุดทีมชาติญี่ปุ่น
คือตามคุณศัพท์นะครับหรือว่าสรรพคุณที่เรารู้กันดี
ถ้าเกิดว่าคุณเจี๊ยบเรียบด่วนเชียร์ใครเนี่ย

การตัดกำลังเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเจี๊ยบเลียบด่วนคือใคร เขาก็เขาเขาก็มาเห็น
นะครับว่าคนที่ใส่เสื้อเตรียมเรียบด่วนเนี่ยเขาก็คิดว่าแต่งใจเชียร์ญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็มีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่
นะครับ คือแฟนชาวไทยเรารู้กันว่าทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับ แล้วก็สรรพคุณของคุณเจี๊ยบเรียบเนี่ยอย่างไรก็แน่นอนเลยครับ ทุกท่านก็น่าจะรู้กันว่าเชียร์ทีมไหน ทีมนั้นก็แพ้แหละครับ ครับขอบคุณคุณวิรวิทย์ครับ ครับขอบคุณ
ครับ เป็นสีสันนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับจะเป็นสีสันก่อนเกมการแข่งขัน
ดังนั้นไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันต้องเชียร์ทีมชาติไทยให้อย่างน้อย
มีหนึ่งคะแนนจากเกมนี้กลับมานะครับ